ขอเริ่มต้นกันที่งานบุญกันก่อนเลย
สำหรับพระเอกลิเกรูปหล่อหน้ามนต์นะคะ
คนกรุงเก่าอย่างสอนรามน้ำเพชรค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยเขาเตรียมที่จะเข้าพิธีอุปสมบทแล้วนะคะ
ซึ่งบรรดาแม่ยกเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะทำบุญไม่มากไม่มายค่ะ
โปรยทานมูลค่าแค่หนึ่งล้านบาทฟังไม่ผิดค่ะ
ล้านบาทพาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ
พระเอกลิเกชื่อดังสอนรามน้ำเพชรได้เลิกดี
ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของตัวเองพอดิบพอดี

เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่พิธีอุปสมบทในวันพรุ่งนี้
ที่วัดท่าการร้องจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ท่ามกลางครอบครัวผู้ใหญ่ที่นับถือ
รวมถึงแม่ยกแฟนคลับที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกว่า หนึ่งพัน คน
ต่อแถวยาวเหยียดเพื่อโปรงผม
และอาบน้ำให้นาคนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นนาคสอนรามได้ขึ้นรถยนต์เปิดประทุน
ไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ที่ทุ่งภูเขาทองโดยมีญาติและแฟนคลับจำนวนมาก
นั่งรถราง เก้า คัน ติดตามด้วยช็อปเปอร์อีก สามสิบ คัน
รวมถึงรถอื่นๆกว่า ยี่สิบ คัน ติดตามพระเอกชื่อดังไป
จากนั้นพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยกได้เผยความรู้สึกว่าดีใจ
ที่ได้บวชทดแทนบุญคุณให้บุพการี
และเผื่อแผ่มาถึงญาติมิตรและแฟนคลับทั้งหลายด้วย
พร้อมที่จะแบ่งบุญกุศลให้กับแฟนคลับทุกคน
แล้วก็โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะครับ

แล้วก็ เห็นทุกคน มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับ
เป็นอะไรที่ตั้งใจไว้อยากเห็นภาพนี้มานานแล้วครับ
แค่งานวันแรกยังอลังการขนาดนี้
เชื่อว่าพิธีอุปสมบทในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้
ก็คงจะกลายเป็น Talk of the Town อีกแน่นอน
เพราะทางเจ้าภาพและบรรดาแม่ยกได้ร่วมใจร่วมบุญ
เตรียมเงินสำหรับโปรยทานไว้สำหรับผู้ที่มาร่วมงานกว่า หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียว
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทางคุณสอนรามเนี่ยได้ปลงผมแล้วก็เป็นนาคแล้วนะคะ
เพราะเชื่อว่าวันพรุ่งนี้นะคะคลื่นมหาชนจะต้องไปที่นั่นกันอย่างเยอะแยะแน่นะคะ
ที่สำคัญค่ะในวันนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้าไปด้วยนะคะ
กระชากสร้อยคอทองคำมูลค่าหนักสามบาทคุณ
กลางงานแต่โชคดีเคราะห์ดีไม่สามารถเอาไปได้
แล้วเห็นว่างานเขาใหญ่ขนาดนี้คุณรู้ไหมว่าคุณสอนรามเนี่ย
จริงแล้วเขาเข้ามาเป็นพระเอกลิเก
เป็นพระเอกลิเกเต็มตัวเนี่ยตอนอายุแค่หกขวบ
ปัจจุบันนี้วันนี้นะคะครบรอบวันคล้ายวันเกิดพอดีพอดี

ก็นี่ถือว่าเป็นการแสดงความรักเนาะ
ต่อแฟนคลับที่มีต่อพระเอกลิเกของเราค่ะ ไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวี กดได้ที่นี่ กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป